อีกเรื่องหนึ่งค่ะเจ้าของร้านของชำ

เขาก็ต้องเข้าไปตรวจสอบว่ามีไหมถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ทีเนี้ยปรากฏว่าไปตรวจ

เป็นคลิปจากภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์โต้เถียงกัน
ระหว่างชุดเจ้าหน้าที่จัดระเบียบสังคมฝ่ายปกครองจังหวัดขอนแก่น
กับเจ้าของร้านขายของชำริมถนนศรีจันทร์วงเวียนบ้านศรีฐาน

คือเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้เข้ามาขอตรวจสอบใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
แต่พอดีว่าทางร้านเนี่ยถามว่ามีไม่มีแต่เขาติดไว้มุมนี้
มันมองไม่เห็นนะคะมันมีฉากบังมีอะไรบังคือติดไว้แบบไม่ได้หันหน้าออกนอกร้านเท่าไหร่

คือถ้าเดินเข้าร้านมามันก็มองไม่ค่อยเห็น
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่า
ให้เอามาติดในจุดที่มองเห็นได้ง่ายดีกว่าไหม
แล้วก็ไม่รู้แหละว่าเขาคุยกันยังไง
กลายเป็นเถียงกันซะแบบนั้นนะคะ
ซึ่งนายพิเชษพฤกพิริยกุลเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยคือเขาปิดร้านแล้วไง
คือปิดร้านไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่ชุดนี้เนี่ย
เข้ามาตรวจที่ร้านเพื่อจะขอดูใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
เขาก็ติดเอาไว้ข้างตู้โชว์หลังโต๊ะเก็บเงินนี่แหละ
ประเด็นก็คือมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
เขาบอกว่าใช้อารมณ์พูดบอกว่า
แกะใบอนุญาตออกมาให้ดู
ของร้านก็บอกก็เขาเอากาวติดไว้เอากระดาษกาวติดเอาไว้มันแกะไม่ได้แกะออกมาก็ขาดนะสิ ก็เลยกลายเป็นโต้เถียงกันทะเลาะกันเรื่องนี้แหละค่ะ นายสันติเหล่าบุญเสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ครับ

ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเนี่ยได้รับเรื่องร้องทุกข์

ว่าร้านนี้เนี่ยมันมีวัยรุ่นไปนั่งกินดื่มจำนวนมากไงคะ
เสียงก็เลยดังก็ไปรบกวนชาวบ้าน
เขาเลยต้องจัดชุดจัดระเบียบสังคมไปตรวจสอบ

ว่าหลังจากนี้ถ้าออกไปปฏิบัติหน้าที่ต่างเนี่ย
ให้ระวังคำพูดให้ดีแล้วก็พยายามอย่าใช้อารมณ์
รวมถึงยังสั่งเข้มงวดร้านขายของชำด้วย
อย่านำโต๊ะมาให้บริการลูกค้า
เพราะว่ามีหลายร้านนะคะที่เอาโต๊ะมาวางให้ลูกค้า

และต่อไปจะมีการตรวจสอบอย่างจริงจังด้วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากมันมีการใช้อารมณ์จากเจ้าหน้าที่เกิดขึ้นจริง
ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็ขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย